เรื่องราวมันชักจะบานปลายไปกันใหญ่แล้ว

ซึ่งล่าสุดนะคุณอ้ำอธิชาติได้หอบหลักฐานทั้งหมดค่ะ

เพิ่งออกมาชี้แจงเหตุผลที่ทำให้ยังไม่สามารถ
จ่ายเงินค่าตัวนักแสดงประกอบซีรีส์เรื่องเจ้าเวหา
ว่าเป็นเพราะทางบริษัทหกฮนุมาน

รวมถึงค่าพรีเซนเตอร์โฆษณาอยู่อีก ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ล่าสุดอ้ำอธิชาติไม่ขออยู่เฉย

เดินทางมายื่นเรื่องฟ้องหมินประมาท
โดยเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน ห้าสิบ ล้านบาท
พร้อมทั้งยืนยันว่าบริษัทของตัวเองได้รับสิทธิ์
ในการผลิตละครจากต้นสังกัดอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และได้ชำระเงินค่าจ้างให้กับทุกบริษัท
ที่ร่วมผลิตซีรีส์ดังกล่าวไปแล้วครบถ้วน
ซึ่งหลังจากเกิดข้อพิพาทดังกล่าว
ทางผู้จัดป้ายแดงก็ยอมรับว่า
ได้มีการเบรกการถ่ายทำซีรีส์ตอนต่อไป

ว่าจะให้บริษัทของเจ้าตัวเดินหน้าผลิตผลงานต่อหรือไม่
ในฐานะคนสนิทที่นับถือเป็นพี่น้องกันมากว่า สิบ ปี
เจ้าตัวเผยแค่เพียงว่าเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกค่ะ
วันนี้เราได้ยื่นฟ้องไป ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้าน ค่ะ

บริษัทของมาเนี่ยเราได้เป็นผู้ผลิตที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ผมทำงานมาตลอดระยะเวลาแปดเดือนเก้าเดือน
กับทีมงานหลายชีวิตมาก
แล้วก็มีบริษัทต่างที่ร่วมทำงานด้วย
ว่าจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับกล้องหรือการตัดต่อใด
ก็แล้วแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับค่าใช้จ่าย
และมีบินใบเสร็จถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
นักแสดงในทั้งเรื่องทั้งหมด
ก็จะมีนักแสดงที่เป็นส่วนที่บริษัทคุณมารับผิดชอบโดยตรง
ก็คือจะเป็นนักแสดงที่เป็นอิสระ
แต่นักแสดงที่มีการถูกว่าจ้างมา
โดยบุคคลหรือบริษัทใดก็ตาม
แล้วมีการคิดค่าบริการกับนักแสดงท่านนั้น
เมื่อนั้นภาระหน้าที่ที่เวลาชำระ
ผมก็ต้องชำระให้กับบริษัทที่ว่าจ้างนักแสดง
เมื่อผมได้มีการชำระไปแล้ว
บริษัทนั้น ได้นำจ่ายแล้วหรือยัง

ผมก็ต้องแล้วแต่ทางช่องพิจารณาจริงว่ายังไง
ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวการที่เป็น พี่เป็นน้องรู้จักกันมา
ผมก็ต้องเรียนตรงนี้ว่า ในระยะเวลาที่รู้จักกันมา

คุณวินัยเป็นผู้ให้โอกาส และเป็นผู้ได้รับโอกาส
เราต่างช่วยเหลือการทำงานมาซึ่งกันและกันมาโดยตลอด
ความรู้สึกนะวันนี้ของพี่อ้ำเป็นไงบ้างที่แบบเขาทำให้เราเสียหายขนาดนี้ เอ่อ ก็บรรยายไม่ถูก

เอาเป็นว่าต่างคนต่างทำงานดีกว่าครับ